กองบัญชาการกองทัพไทยทำหนังสือเชิญผู้ปกครองของ
ภัคพงศ์ตัญญาการหรือว่าน้องเมยเป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งมารับฟังคำชี้แจงสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องเมยนะคะโดยคำแถลงก่อนหน้านี้ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาระบุว่าเสีย
ชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันเนื่องจากปัญหาสุขภาพ อ่า อ่า ทีนี้นะคะเจ้าหน้าที่หรือว่าคณะกรรมการสอบข้อที่จริงเมื่อวานนี้และการตกบันไดเป็น สาเหตุให้เกิดรอยฟกช้ำทางร่างกาย นะครับ

ครอบครัวตัญการครอบครัวของน้องเมย์ไม่มานะคะ
ตามการชี้แจงก่อนหน้านี้
เมื่อวานกำหนดเดิมก็คือสิบโมง
แต่ว่าทางกองทัพบอกว่ารอได้ทั้งวัน
รอได้ทั้งวันอยากให้เข้ามาพูดคุยกัน
ถามเราจะได้ชี้แจง
สงสัยอะไรให้ถามมีอะไรเคลือบแคลงใจ
คลางแคลงใจให้ถามอยากจะตอบเพื่อให้หมดข้อสงสัย

มาเพราะครอบครัวก่อนหน้านี้บอกเหตุผลไปแล้วว่า
ติดธุระแล้วก็ติดธุระทั้งสัปดาห์เลย

เมื่อวานนี้นะคะนางสุกัญญาตัญญาการแม่ของน้องเมย์
ครั้งแรกเป็นการโพสต์รูปภาพของน้องเมย์

เห็นแล้วแม่ยิ้มกว้างแต่อดไม่ได้น้ำตาไหลทั้งยิ้ม
เมยเอ้ยเมยเอ้ยเมยเอ้ย
นี่เป็นการโพสต์ครั้งแรกในช่วงเช้า
หลังจากนั้นช่วงบ่ายคุณแม่โพสต์อีกทีหนึ่งนะคะ
แต่มีการเช็คอินที่วัดวิเวการามบางพระจังหวัดชนบุรี
ซึ่งมีการโพสต์บทสวดมนต์ชะยันโตพร้อมคำแปล
และทิ้งท้ายแฮชแท็กธรรมะย่อมชนะอัตธรรม
นี่เป็นความเคลื่อนไหวของครอบครัวตัญการ

ตามคำเชิญของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ขณะเดียวกันค่ะพลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ว่าครอบครัวตัญญาการไม่ได้เดินทางมา
รับฟังผลสอบของคณะกรรมการอยู่แล้ว

แล้วก็ยืนยันทุกอย่างเป็นไปตามที่
คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงสรุปออกมาค่ะ
กิจหรือไม่ว่างอะไรกันเนี่ยเรายังไม่ได้รับแจ้งอะครับ จากการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ท่านมองยังไงบ้างคะ ก็ก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการเขาได้พิจารณาแล้วแต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรบางประการเพิ่มเติมอันนี้ถ้ามันอยู่ในกรอบที่

เราก็คงจะต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาได้ชี้แจง

ในเรื่องของตำรวจก็ดีเนี่ยนะครับ

ก็ก็รายงานทำทำรายงานตามสายการบังคับบัญชาไปครับ

แล้วก็บอกว่าถ้าจะมีการ

เพราะว่าทางครอบครัวบอกติดธุระ
แล้วก็จะมีการชี้แจงกันอีกหรือไม่

ทางด้านของประธานในการตรวจสอบนะ

เป็นผู้ตัดสินใจนะครับ
วันนี้นะคะทางแหล่งข่าวของครอบครัว
ตัญญาการได้เปิดเผยข้อมูลออกมา

ไม่ได้ไปฟังคำชี้แจงไม่ได้สอบถาม
กับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

จากจังหวัดชลบุรีบ้านเกิดเนี่ยไปที่สภเมืองนครนายก อำเภอเมืองเอ่อจังหวัดนครนายก เป็น เป็นการชี้แจงเป็นการจะเข้าไปแจ้ง ครับ ก็ต้องไป ดูความคืบหน้าทางคดี

กฎหมายหลังจากที่ผลการ
จากชิ้นอวัยวะของน้องเมย์

ส่งต่อให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เป็นการตรวจหารอบที่สอง

คำว่าผลยังคลุมเคลือเนี่ย

เกิดจากสาเหตุอะไรสำหรับการเสียชีวิต

ท้ายที่สุดแล้วชิ้นเนื้อที่ส่งไปเป็นชิ้นเนื้อ

เป็นชิ้นเนื้อของน้องชายจริงหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าชิ้นเนื้อที่ส่งมาเป็นของใครกันแน่นะครับ